ช่วงเย็นวันนี้นะคะกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสาม
หรือว่าชุมพรระนองเกมก็จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
โดยเหล่าบรรดานักกีฬานะคะก็ต่างเดินทางไปสักการะ
กรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์เพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทันทีที่ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีเดินทางมาถึงจังหวัดชุมพรนะครับ
ก็ไม่พลาดที่จะมาสถานที่สำคัญซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่มาก็เหมือนมาไม่ถึงจังหวัดชุมพรครับ
นั่นก็คืออนุสรสถานกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เพียงแต่ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีจะเดินทางมาเท่านั้นครับ
บรรดานักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากจังหวัดต่างก็เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ครับ
อนุสรสถานพระตำหนักพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ตั้งพระตำหนักอยู่ที่หาดสายรีเพื่อเป็นการรำลึกคุณความดีของพระองค์
โดยเฉพาะสำหรับการเดินเรือของกองทัพไทยจนได้รับการขนานนามว่าเป็นองค์บิดาแห่งกองทัพเรือ
หรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกพระนามย่อว่าเสด็จเตียซึ่งที่นี่ถือเป็นสถานที่สำคัญ
เป็นร่มโพร่มใสที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในจังหวัดชุมพรรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
อนุสรณ์สถานแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองชุมพรประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่บนเนินเขาทางทิศเหนือของหาดทรายรี
จึงเป็นจุดที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ของหาดสายรีและท้องทะเลอ่าวไทยได้เป็นอย่างดีครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือนักกีฬาที่เตรียมเข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนครั้งนี้ต่างเดินทางมาสักการะขอพรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นครับ
มาขอพรเพื่อให้ได้แชมป์ เราตั้งใจมาที่นี่ตั้งแต่อยู่นู่นแล้วครับ ตั้งใจที่จะมาขอพร
พอรู้ว่าที่นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวชุมพรครับ อาจารย์บอกว่าให้มาสักการะเสด็จเตี่ยครับ
สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่สามสิบสามจะมีขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้

ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สองจังหวัดชุมพรและระนอง

ติดตามผลการแข่งขันได้ทุกช่วงข่าวของทางสถานีครับ
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี